เรื่องของการเตือนภัยเนี่ยเราเตือนภัยกันต่อเนื่องตลอดเวลานะฮะ
ตั้งแต่ก่อนที่พายุจะขึ้นฝั่งที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชในวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุบนถนนสี่ศูนย์หนึ่งนครศรีธรรมราชสุราชธานี
บ้านคลองตีนเป็ดพื้นที่หมู่หกตำบลทุ่งใสอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปพบรถกระบะตอนเดียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอฉิงห้าสามสามหนึ่งพังงา
ชนต้นไม้ริมถนนฝั่งขาล่อง แล้วก็ทราบผู้ขับก็คือนายธนพัฒน์สุขใสอายุ สิบแปด ปี บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ส่วนนายธนายุทธ์ถวยเจริญอายุ ยี่สิบสาม ปีที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บเล็กน้อยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าคนขับคือนายธนพัฒน์เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยมีการประชาสมพันธ์ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนว่า
งดการใช้รถใช้ถนนก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าพื้นที่ฝนตกหนักลมแรง
แต่ว่ารถคันดังกล่าวที่ผู้ตายขับมาได้ขับออกมาจากอำเภอขนอมจะไปอำเภอศรี
ชน ซึ่งระยะทางเนี่ยอาจจะมองว่าไม่ไกลมากนักนะฮะแล้วช่วงเวลาดังกล่าวพายุฝนตกหนักมากลมแรงอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเห็นไหมตอนที่เจ้าหน้าที่ไปกู้ภัยอะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าไม่ควรออกมาถนนก็ลื่นนะครับ แล้วถนนเป็นทางตรงลาดเอียงรถก็เลยเสียหลักพุ่งลงไปข้างทางชนต้นไม้ใหญ่ จค่ะ นทำให้มีผู้